ส่วนเรื่องนี้ค่ะไปต่อกันที่พิศนุโลกค่ะ
ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องหาสี่คนนะคะในข้อหาร่วมกันฆ่าในแจ็ค

หัวหน้าชุดเก็บกู้เก็บเงินกู้ค่ะ
วันนี้ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
คือปมเหตุไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเงินกู้อะไร
แต่ว่าเป็นเรื่องของการยืมรถมอเตอร์ไซค์มาใช้
พังแล้วไม่ยอมคืนแล้วก็เป็นประเด็นขัดแย้งกันเรื่อยมา
จนนำไปสู่เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ

อันนี้คือคลิปก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นหลักฐานหนึ่งที่ตำรวจเขาบอกว่า
เป็นหลักฐานยืนยันเลยค่ะว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย

ระหว่างผู้เสียชีวิตคือในแจ๊คกับผู้ก่อเหตุ
นี่คือตอนสองทุ่มครึ่งของวันที่แปดกุมภาที่ผ่านมา
นายวีรพงศ์หรือในแจ๊คเนี่ยก็มีปากเสียงกันนะคะ
แล้วก็มีการคุยโทรศัพท์ท้าทายกับผู้ที่อยู่ปลายสาย
มีการด่าทอมีการเรียกให้มาพบ
หลังจากนั้นตอนห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เราเราท่านท่านทราบกันนี่แหละค่ะ
ทางภูมิครับการตำรวจภูทรพิศนุโลกบอกว่า
จากคลิปนี้รวมถึงการโพสต์ท้าทายในเฟซบุ๊ก
คำให้การของคนใกล้ชิดและเบอร์โทรล่าสุด
ที่ในแจ๊คคุยด้วยก่อนเสียชีวิต
ก็เลยทำให้การตามตัวผู้ก่อเหตุทำได้ไม่ยาก

ก็สามารถออกหมายจับในพงศกรโตสุวรรณ
นายอัธพลเสือเปรมนายปริญญาสามน
และนายสาธิตพานโยหรือว่านายเอกปากน้ำโพ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน

ทั้งสี่คนก็ติดต่อมาขอมอบตัวนะคะ
และวันนี้ค่ะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นายสาธิตหรือว่านายเอกปากน้ำโพเนี่ย
ลงไปพบนายแจ๊คแล้วก็มีปากเสียงกัน
แจ๊คชักปืนออกมาแล้วก็ยื้อแย่งปืนกันนะคะ
ทำให้กระสุนลั่นไปโดนพื้นปูนหนึ่งนัด
จากนั้นนายอัตภพลก็เข้าไปชกในแจ๊ค
แจ๊คล้มปืนลั่นอีกหนึ่งนัด
เลยทำให้ในแจ๊คเสียชีวิตค่ะ
นายอัธพลเก็บปืนของนายแจ๊คไปด้วย
และอ้างว่าไม่ได้เจตนายิงไม่ได้เจตนาจะฆ่าให้ตาย
บรรยากาศการทำแผนในวันนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
คือตำรวจสพเมืองพิสุนุโลกเนี่ย

กลัวว่าจะเกิดการรุมประชาธรรมนะคะ
นี่คือช่วงเวลาตอนที่ไปทำแผน
แต่วันนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ

เพราะว่าผู้ตายเคยไปยืมรถมอเตอร์ไซค
ของผู้ก่อเหตุมาใช้จนพังแล้วก็ไม่ได้ซ่อมให้ค่ะ
เรื่องเงินกู้ไม่น่าจะเกี่ยวครับ

อันนี้จากการสอบสอบถามนะครับ
ว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้ง
เรื่องกลุ่มของผู้ตาย นะครับ

ประมาณว่าชำรุดแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
ส่วนเรื่องประเด็นปืนลั่นจนไปโดนในแจ็คเสียชีวิต

แล้วก็วิถีกระสุนอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็เบื้องต้นควบคุมตัวทุกคนไว้ที่สพเมืองพิศนุโลก

ก่อนที่จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง

พ่อกับแม่ผู้เสียชีวิตยังเศร้าเสียใจนะคะยังเศร้าเสียใจอยู่
แล้วก็ ทันทีที่ทราบข่าวตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้
ก็โล่งใจแล้วอยากให้ตำรวจเอาทุกคนมาขอขมาศพลูกชาย
ส่วนตัวเองบอกว่าจะไม่อโหสิกรรมให้
ขอให้ทุกคนไปชดใช้กรรมตามกฎหมายค่ะ